คุณผู้ชมฮะช่วงนี้ต้องเตือนภาคใต้นะครับ

กรมอุตุเขาเตือนไว้แล้วว่าฝนจะตกหนักต่อเนื่อง
และที่สำคัญคือก่อนหน้านั้นฝนตกหนักอยู่แล้ว
อาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลัน

คุณผู้ชมไปดูสองจังหวัดพัทลุงกับนครศรีธรรมราช

เพราะว่าน้ำป่าเข้าซัดหมู่บ้านนะครับ

ชาวบ้านเนี่ยโดนน้ำป่าซัดนะครับ
ขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาอยู่น้ำป่าซัดมอเตอร์ไซค์
จนต้องไปช่วยเหลือกันแบบนี้นะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่กู้ภัยและชาวบ้านต้องช่วยกัน
นำเชือกดึงร่างของผู้หญิงคนนี้
พร้อมรถจักรยานยนต์ที่ถูกน้ำป่าซัดตกถนน

หลังเกิดฝนตกหนักติดต่อกันสองวัน
ในพื้นที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ทำให้น้ำป่าจากน้ำตกเม็ดชุนอำเภอขนอมเนี่ย
ไหลหลักเข้าท่วมถนนทางเข้าน้ำตกเนี่ยนะครับ

เป็นจังหวะที่คุณป้าคนนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดี
ทำให้น้ำมันซัดทั้งรถทั้งคน
ไหลตกถนนร่างลอยเข้าไปในสวน

คุณป้าได้ร้องขอความช่วยเหลือยังตะโกนได้อยู่นะฮะ
โชคดีที่ชาวบ้านเห็นแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาคอยช่วย
ชาวบ้านอยู่แถวนั้นพอดี ได้ทราบผ่านมาพอดีกัน
ก็เลยเข้าไปช่วยได้อย่างปลอดภัยคุณ
คุณป้าไม่ได้รับอันตรายอะไรนะคุณผู้ชม
ช่วยขึ้นมาได้ฮะมอเตอร์ไซค์ก็เอาขึ้นมาได้นะคุณ
อันนี้ที่พัทธลุงนะครับ แล้วคุณดูสิ

แล้วคุณดูสิเปิดเบาะมาเนี่ยคือน้ำท่วมมาถึงข้างในเลย
ตรงช่องเก็บของอะ ค่ะ เนี่ยทรัพย์สินภายในนั้นนะฮะ อะ
ส่วนที่พัทธลุงกลางดึกเมื่อคืนนี้ฝนตกต่อเนื่องเหมือนกันนะฮะ
ตกอย่างหนักเลยหนึ่งชั่วโมงเต็ม
คุณน้ำซัดเข้าอำเภอเมืองแล้วนะฮะ

เพราะว่าระบายน้ำฝนไม่ทัน

และถนนหลายสายในเขตเทศบาลเมืองพัทธลุง

ถนนทันบำรุงถนนสายบราเมษ
แล้วก็ถนนสายหลังสถานีขนส่งจังหวัดพัทธลุง

ภายในชุมชนซอยวัดประดู่หอมถูกน้ำท่วมสูง
เทศบาลต้องเปิดเครื่องสูบน้ำสี่ตัว

บ้านเรือนประชาชนนอนกันไม่ได้แล้วนะฮะ

น้ำท่วมชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งของบางบ้านเนี่ย

กู้ภัยยังได้รับแจ้งจากชาวบ้านอีกนะครับว่า
งูเงี้ยวเขี้ยวขอมันเลื้อยมาตามบ้านแล้วนี่

เลื้อยมาติดตรงปากท่อระบายน้ำ
ก็พยายามจะดึงขึ้นมาอย่างสุดความสามารถ
นี่กู้ภัยกำลังคิดอยู่ดึงมันยังไงดี

สุดท้ายจับขึ้นมาไม่ได้
ก็ต้องปล่อยให้ไหลลงท่อระบายน้ำต่อไป
เพราะกลัวมันจะไปโผล่ในบ้านคนอื่นเนี่ยคุณ
ด้านกรมอุตุนิยมวิทยารายงานนะครับว่า

จะมีฝนฟ้าขนองถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่

มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก

ประจวบคิริขันลงไปถึงสงขลา

ส่วนฝั่งทะเลอันดามันก็แน่นอนฮะ
พังงาภูเก็ตระนองอะไร